เล่าข่าวนี้ต้องขออนุญาต

ถ้าเกิดว่ารับประทานอาหารเช้ากันอยู่นะคะ
แต่มันเป็นอุทาหรณ์ที่เกิด ขึ้นจริงนะคะ คุณตาชื่อว่าอืม
คุณตาคำหลวงแกเป็นชาวอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
นะคะ คือเอาลักษณะเป็นพยาธิอะค่ะคุณผู้ชมมาให้นักข่าวของเราดูแกบอกว่าคือแกไปสะกิดตุ่มตรงนี้ค่ะแล้วพยาธิเนี่ยมันออกมาจากใบหน้าของ แกค่ะอยู่ที่หน้าเลยขมับด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอยู่ที่หน้าเหรอครับ

แล้วแกบอกว่ามันเหมือนเป็นก้อนแล้วมีอะไรชุกกระดุกชุกกระดิกอยู่ข้างในคุณผู้ชม

สะกิดเสร็จปุ๊บมันเป็นลักษณะเหมือนเส้นได้ออกมา
สุดท้ายมันคือพญาติค่ะคุณผู้ชม
ถามว่าไปตรวจสอบประวัติคุณตาคำหลวงคนนี้คำหลงคนนี้
คุณตาบอกว่าคือแกเนี่ยชอบทานอาหารสุกๆดิบๆมาตั้งแต่หนุ่มๆแล้วนี่ไงครับ
นี่ไงคุณผู้ชมพฤติกรรมแบบนี้ไงคะก็เลยเป็นแบบนี้นะ
คุณตาชื่อจริงก็คือนายคำแสงส่องหรือว่าคุณตาคำหลง
เป็นชาวบ้านตำบลหนองแฝกอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
คุณตาเนี่ยให้ทีมข่าวของเราดูเนี่ยคุณผู้ชมดูนะ แผลตามหน้าตามร่างกายแบบนี้นะคะ
แล้วก็บอกว่าเรื่องราวของคุณตาอยากให้เป็นวิทยาธารหรือเตือนสติ
สำหรับคนที่ชอบกินอาหารสุกๆดิบๆคุณตาคำหลงเล่าให้นักข่าวของเราฟัง
เนี่ยคุณผู้ชมไอ้สิ่งนี้แหละที่มันออกมาจากก้อนที่มันอยู่บนหน้าของคุณตาค่ะ

คุณตาบอกว่าในอดีตเนี่ยครั้งอย่างหนุ่มคุณตามีอาชีพค้าเนื้อควายสด
แล้วก็ชอบนำเนื้อควายมาปรุงอาหารสุกๆดิบๆเช่นลาบเช่นซ่า
นอกจากนี้ยังชอบบริโภคอาหารประเภทสุกๆดิบๆมีทั้งหลู่เลือดลาบปลาเป็นต้น
เพราะว่าชอบในรสชาติของอาหารประเภทนี้มาก
กินแบบนี้คุณผู้ชมติดต่อกันเป็นระยะเวลานานหลายปี
นักข่าวของเราถามว่าคุณตาแล้วก่อนหน้านี้เคยกินยาถ่ายพญาติไหม
คุณตาบอกก็กินนะแต่ก็นานกินครั้งเท่านั้น
เมื่อช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมามีอาการผิดปกติตามบริเวณผิวหนัง
มีอาการคือใต้ผิวหนังเนี่ยเป็นก้อนก้อนเท่าปลายนิ้วมือ
แล้วก็รู้สึกว่าในก้อนเนี่ยมันก้อนเป็นก้อนเนื้อเนี่ยนะมันเหมือนมีลักษณะเคลื่อนไหวได้ค่ะคุณผู้ชม
มีอยู่วันหนึ่งเกิดก้อนที่ขมับด้านซ้ายรู้สึกคันก็เลยเอาเล็บมือเนี่ยไปเกาไปจิกอย่างแรง
ก็เลยทำให้หนังกำพลามันถลอกออกมา
ปรากฏว่าจู่ก็มีสิ่งหนึ่งมันโผล่ออกมา
ลักษณะเหมือนเส้นได้ยาวสักประมาณหนึ่งข้อนิ้วมือ
ก็เลยเอาโทรศัพท์เนี่ยมาถ่ายไว้แล้วก็เก็บเก็บใส่ขวดแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมฟังเสียงคุณตากันหน่อยนะคะ มันจะออกอย่างหนามบ่โอดิ
แล้วทีนี้ก็เอา ยา ยาไม่พูดไงสบู่ยา เอาเข้าใส่มันพูดออกมา พูดออกมา
มันเป็นอย่างอย่างโลเนี่ยเขาก็แกะแกะแกะแกะเอามือนิ้วเนี่ยแกะ

มีคงมีไข่อะไรอย่างนี้โอ้นี่ตอนนี้ผมคันไปหมดแล้ว รู้สึกแบบยิบที่ตัว
เยอะนะ มันเป็นแผลแบบอ๋อมีหลายจุดเลย
นะ เป็นกลุ่มเลย

ตามหน้านี้ก็มีแผลเยอะนะคะ

คุณตาก็เดินทางไปหาหมอที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแฝก
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำบอกว่า
คุณตาไปตรวจที่สาธารณสุขอำเภอสารพีดีกว่านะคะ
ทางแพทย์ก็จะได้วินิจฉัยว่า
ไอ้ที่ออกมาแบบนี้เนี่ยที่อยู่ในขวดโหลแบบนี้เนี่ย
มันคือพญาติชนิดไหนแต่คุณตาค่ะ
ไปตรวจที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่แทนนะคะ
พร้อมกับนำขวดโหลที่บรรจุพญาติไปให้คุณหมอดู
ทางคุณหมอบอกว่าเป็นพญาติตัวจี๊ด
และได้จัดยาฆ่าพญาติห้าชุด
ให้คุณตานำไปรับประทานกินติดต่อกันเป็นเวลาห้าวัน
หลังจากกินยาฆ่าพญาติรู้สึกว่าอาการเนี่ยทุเลาลงนะคะ
คุณตาบอกแบบนี้แต่ก็ยังมีพญาติออกมาอีกหนึ่งตัว
ก็เลยเก็บดองไว้ในขวด
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองแฝกนะคะ
ได้ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังคนที่ชอบชอบทานอาหารประเภท
สุกดิบให้หลีกเลี่ยงอาหารประเภทนี้

หากจะทานก็ควรปรุงให้สุกซะก่อนนะ

คราวหน้าใช่ว่าจะเคราะห์ดีตลอดไป

สำหรับคนที่มีพญาติในร่างกายและปรากฏว่า
พญาติมันไปทำให้ระบบโลหิต
ระบบหัวใจล้มเหลวแล้วเสียชีวิตได้นะคะ

คุณตาหยุดทานก่อนเนอะนะครับรักษาก่อนดีกว่านะครับ